ท่านผู้ชมครับความจริงตอนนี้ก็เข้าหน้าฝนฝนก็ตกแทบทุกวัน
ค่ะแต่คนอารมณ์ร้อนหัวร้อนก็ยังเยอะนะ แต่ก่อนฝนตกอากาศจะร้อนค่ะ
ถึงว่าสงสัยจะเป็นช่วงเวลานั้นพอดีนะครับ
อันนี้อย่างที่สงขลาเนี่ยครับปรากฏว่ามีชายที่เป็นลูกจ้างดับเพลิง
ของเทศบาลประดังเบซาเนี่ยถูกยิงจนเสียชีวิตนะ
หลังจากก่อนหน้านี้มีเรื่องชกต่อยกับคู่อริก่อนนะครับ
คนร้ายไม่ได้หนีไปไหนนะครับก็มามอบตัวกับตำรวจบอกว่า
ถูกถมน้ำลายลงพื้นต่อหน้า นี่ฮะ ตำรวจสพประดังเบซา
ที่อำเภอสะดาวจังหวัดสงขลานะครับได้รับแจ้งจากทางเจ้าหน้าที่เทศบาล
ประดังเบซา บอกว่ามีเจ้าหน้าที่ถูกยิงบาดเจ็บสาหัส
อยู่หน้าสำนักงาน นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
หรือว่าบังเอ็กซ์อายุสี่สิบสามปีเป็นลูกจ้างพนักงานดับเพลิง
ตำรวจก็ไปตรวจสอบไปสอบสวนนะครับ
ที่โรงพยาบาลเนี่ยมีภรรยากับญาติญาติรวมถึงประหลัดเทศบาลเมืองประดังเบซา
ที่ไปดูอาการของผู้ตายนะฮะตอนแรกสาหัสอยู่นะครับ
พบว่าถูกยิงเข้าที่ลำคอด้านขวาหนึ่งนัดกระสุนเนี่ยฝังลึกมาถึงหน้าอกเลยนะครับ
ชนะสูตรเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วก็มอบศพให้กับญาตินำไปบำเพ็ญกุศลนะครับ
ส่วนมือปืนผู้ก่อเหตุหลังก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนนะครับ
ขี่จักรยานยนต์ไปมอบตัวกับตำรวจที่สพปาดังเบซา
เอาปืนไปด้วยปืนเก้ามอมอบอกว่านี่แหละของกลางที่ผมใช้ก่อเหตุ
ผู้ต้องหาชื่อว่านายพานุมาตรบุญธรรมอายุสี่สิบแปดปี
ให้การบอกว่าตัวเองกับผู้ตายมีปัญหาเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอด
เมื่อคืนนี้ มาเจอกันตอนประมาณสามทุ่ม แล้วผู้ตายเนี่ย ถมน้ำลายใส่เขา
ถมน้ำลายลงพื้นต่อหน้าเขา ทำให้ รู้สึกว่าผู้ตายเนี่ยมาหาเรื่อง
ก็เลยตรงเข้าไปแล้วก็ชกกันนะฮะต่อยกันอย่างอุตลุด
แต่ว่าตัวเองเนี่ยสบโอกาสนะครับมีปืนพกติดตัวมา
ก็เลยชักขึ้นมายิงใส่นายสำรานผู้ตายในระยะประชิดไปสองนัด
แต่ว่าโดนนัดหนึ่งค่ะแต่ไอ้นัดหนึ่งเนี่ยมันเข้าลำคอฮะ
แล้วก็ทะลุไปถึงหน้าอกซุดลงกับพื้น
ขี่ไปสถานีตำรวจเลยมอบตัวเลยนะครับ
นายพนุมาตรมือปืนนี่เป็นคนกว้างขวางในพื้นที่ประดังเบซานะครับ
แล้วนี่กำลังเตรียมตัวจะลงสมัคร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองประดังเบซานะ หมดกันทีนี้
จบเลยฮะต้องกลายเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตาย อารมณ์ล้วน ครับ ใช่ค่ะ อืม